อุบัติเหตุยังคงเกิดขึ้นรายวันนะคะวันนี้มีเหตุรถบรรทุกถอยหลังไม่ทันระวัง
แล้วก็ไปทับสองแม่ลูกที่กำลังยืนรอรถเมย์อยู่ นอกจากนี้ยังมีเหตุรถจักรยานยนต์พุ่งชนรถตู้ตรงทางแยกที่ไม่มีไฟแดง
รวมทั้งความประมาทของทหารนอกราชการค่ะ จะเหยียบเบรกแต่ว่าไปเหยียบคันเร่ง
เลยทำให้รถเนี่ยพุ่งเข้าไปชนร้านสะดวกซื้อจนทำให้มีผู้บาดเจ็บนะคะ
ติดตามเหตุการณ์ทั้งหมดได้จากรายงานเลยค่ะ
เหตุการณ์แรกกล้องวงจรปิดจับภาพรถจักรยานยนต์ซ้อนสองวิ่งมาด้วยความเร็ว
ตรงสามแยกไร้สัญญาณไฟพุ่งชนท้ายรถตู้
ส่งผลให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บสองคน เหตุเกิดบริเวณสามแยกจันดีนคร
บ้านหลักช้างจังหวัดนครศรีธรรมราช หลังเกิดอุบัติเหตุคนขับรถตู้และผู้โดยสาร
รีบนำรถเข้าจอดข้างทางก่อนจะรีบลงมาจากรถ
ให้ความช่วยเหลือผู้บาดเจ็บทันทีเพราะดีที่คนขับและคนซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์
หมวกกันน็อกจึงได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย
ที่จังหวัดชนบุรีเกิดเหตุสลดเมื่อนุ่มโรงงานประสบอุบัติเหตุทางรถจักรยานยนต์
แล้วไม่ยอมไปหาหมอแต่เลือกไปนอนพักที่ห้องเช่า
สุดท้ายเสียชีวิตโดยเจ้าหน้าที่รับแจ้งมีผู้เสียชีวิต
บนเตียงนอนภายในห้องเช่าหลังหนึ่งในพื้นที่ตะบนคันทรง
อำเภอศรีราชา ทราบชื่อผู้เสียชีวิต คือนายอภิสิทธิ์
งอนภูเขียวอายุ ยี่สิบแปด ปีพนักงานโรงงานเหล็ก
โดยพบบาดแผลตามร่างกายและใบหน้าเลือดออกหู
เพื่อนผู้เสียชีวิตทราบว่าได้พากันซ้อนรถจักรยานยนต์ไปทำธุระช่วงกลางดึก
แล้วเกิดอุบัติเหตุขึ้นแต่ผู้เสียชีวิตไม่ยอมไปโรงพยาบาล
รุ่งเช้าจึงพบว่าเสียชีวิตอยู่ในห้อง
อีกเหตุการณ์ที่จังหวัดชนบุรีตำรวจสพสัตหีบรับแจ้งมีอุบัติเหตุรถกระบะ
ชนกับรถจักรยานยนต์จนมีผู้ได้รับบาดเจ็บสาหัสบนถนนสุขุมวิทขาเข้าสัตหีบ
ช่วงหลักกิโลเมตรที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ ผู้บาดเจ็บชื่อสิบเอกหญิงบุษยาชุ่มชื่น อายุ สี่สิบสี่ ปี
แต่สุดท้ายก็เสียชีวิตที่โรงพยาบาล
ส่วนสาเหตุเกิดจากรถกระบะเปลี่ยนช่องทางกระทันหันทำให้รถจักรยานยนต์เบรกไม่ทันจึงพุ่งชนจนเสียชีวิต
จาย จุดเกิดเหตุอยู่ภายในปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งในอำเภอวารินชำราบ
ทำให้นางอินแปลงภารสันอายุ สี่สิบห้า ปี แม่บ้านที่มาซื้อของถูกรถชนได้รับบาดเจ็บสาหัส
หลังเกิดเหตุพันตรีรุจิโรธสายสมบัติอายุ แปดสิบสาม ปี
คนขับรถเก๋งรอให้ปากคำกับตำรวจเปิดเผยว่า
ขณะเกิดเหตุกำลังจะจอดรถแต่ไปเหยียบคันเร่งทำให้รถพุ่งชนร้านค้าดังกล่าว
ปิดท้ายที่จังหวัดปฐุมธานีกล้องวงจรปิดบันทึกภาพรถกระบะบรรทุกของ
ถอยหลังไม่ทันระวังไปชนสองแม่ลูกขณะยืนรอรถเมย์
เพราะดีที่ไม่ถึงแก่ชีวิตเพราะพลเมืองดีช่วยกันเคาะกระจกเตือนคนขับให้หยุดรถ
เพราะขณะนั้นเด็กหญิงที่มากับแม่นอนล้มลง
โดยที่ศีรษะอยู่บริเวณล้อหลังของรถพอดี
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบริเวณหน้าหมู่บ้านไทยสมบูรณ์สอง
ถนนเรียบคลองสามตะบนคลองสามอำเภอคลองหลวง
โดยคนขับยอมรับว่าตนเองประมาทและยอมรับผิดทั้งหมด